เดี๋ยวจะให้ดูไล่ยิงแล้วก็ปลาระเบิด
แต่ที่เนี่ยไม่ใช่ข่าวต่อเนื่องจากพี่เบิร์ต
แต่ที่นี่คือฉะเชิงเซาบ้านเราเองค่ะ

ได้ยินเสียงโป้งปั้งโป้งปั้งใช่ไหม เออ

เสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์มัน
พวกนี้นะต้องจับมาดูคลิปข่าวเมื่อกี้

เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาอยู่ตรงหน้า

ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาผ่านหน้ามหาวิทยาลัย

กระบะดำเห็นไหมหักเข้าซ้าย

แล้วมอเตอร์ไซค์อีกจำนวนนึงก็ขี่ตามมา

คู่กรณีแล้วก็เปิดฉากไล่ยิงกัน

ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้กลางถนนแบบนั้นน่ะนะคะ

ลงมากระทืบรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดล้มอยู่
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขึ้นกระบะ

ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ

ตรงจุดที่เกิดเหตุเป็นเจ้าของกล้องวงจร
ปิดคลิปนี้ด้วยเนี่ยตอนตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีเนี่ยนะ

ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น

กระสุนก็ไปโดนท่อปลาปลาแตก
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่เกลือนเลย

แล้วก็ลูกสาวสิบขวบแต่มีบ้านพ่อแม่อยู่แถวนั้นไง
ตอนแรกก็ยังนึกว่าคงไม่มีอะไรมากหรอก
วัยรุ่นทะเลาะกันไม่เท่าไหร่แต่พอเปิดวงจรปิดดูโอ้โห
มาก่อเหตุกันเพียบเลยแล้วก็กลัวสิ
เพราะว่าผมก็ยังต้องอยู่ย่านนี้
เบื้องต้นแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรานะคะ
จะให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวกลุ่มแก๊งนี้มาดำเนินคดีให้ได้
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะตอนค่ำตอนค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะ
นายจาตุรนอายุยี่สิบเอ็ดปีพร้อมกับเพื่อนอีกสิบสี่คน
เป็นฝั่งคนเจ็บมาแจ้งความนี่ตอนที่เขามาถึงที่โรงพักฉะเชิงเศร้า
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปถ่ายรูปตรงเขื่อนริมน้ำ
หน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรพวกผมก็กำลังจะกลับบ้านกันตอนประมาณตีหนึ่งนั่นแหละ
ผมอะมาเจอกลุ่มที่ นั่งกระบะมาเขาเข้าใจผิดคิดว่าพวกผมอะ
ไปยิงที่หน้าร้านขายน้ำกระท่อมน้องชายของฝั่งนั้นน่ะ
คิดว่าผมไปยิงแล้วเขาก็มารุมทำร้ายพวกผมเลย
ผมไม่เคยรู้จักพวกเขามาก่อนเลย ตำรวจก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานแล้วนะคะ อืม
แล้วเดี๋ยวต้องไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดว่าอะฝั่งกระบะหนีไปทางไหน
มั่นใจว่าจะจับได้ทั้งแก๊งทั้งกวนเร็วนี้แล้วเดี๋ยวต้องมาสืบกันต่อไปว่า
มันคือความเข้าใจผิดกันจริงๆใช่ไหม อืม